ที่หนึ่งสุราธานี
ไปทำอะไรคุณอยากไปจังเลยจังหวัดนี้
ไปบริจาคเลือดไปทำความดีกัน
ถูกต้องเพราะว่าอะไรรู้ไหมช่วงนี้ใกล้สงการแล้ว

เพราะว่าบางโรงพยาบาลเขาต้องการจริงนะครับ
นี่เลยครับไปที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคแปด
เขาจัดกิจกรรมกันเพื่อมาร่วมบริจาคเลือด
นี่ตอนนี้นะคึกคักเลยคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ามีนักเรียนนายสิบตำรวจและข้าราชการในสังกัดกว่าร้อยคนเลยนะ
มาร่วมการบริจาคโลหิตให้กับหน่วยรับบริจาคเลือดของโรงพยาบาลสุราธานี
ที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์ภายในศูนย์ฝึกหมู่สามตะบนมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีมานอนแหมะกันแบบนี้
นี่มาบริจักษ์เลือดนะคะ ใช่ครับ
ชายชะกันหนุ่มหล่อทั้งหลายที่แข็งแรงนี่
ใช่ครับใช่ครับเห็นแบบนี้นี่โอ้โหจิตใจนี่สุดยอดเลยนะ
ใจเกินร้อยนะ สภาพร่างกายก็แข็งแกร่งด้วยนะครับ
เขาก็นำทีมมาโดยผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคแปดนะครับ
ก็คือพลตำรวจตรีสนทิชัยท่านก็เล่าว่าส่วนใหญ่นักเรียนนายสิบตำรวจเนี่ย
มีการฝึกอย่างต่อเนื่องร่างกายก็แข็งแรงอยู่แล้ว
แล้วยิ่งโรงพยาบาลสุราชเนี่ยเขามีความจำเป็นต้องใช้เลือดฉุกเฉิน
คือมันใกล้ช่วงสงกรานต์ก็อย่างที่ทราบกันดีช่วงสงกรานต์มันจะเกิดอุบัติเหตุ เยอะการมีเลือดสำรองเอาไว้เยอะๆมันก็เป็นการดีจะได้นำมาใช้ได้ ทันกับ เหตุการณ์นั่นเองนะครับอะแล้วก็ต้องเล่าอีกหน่อยเพราะว่าอยากจะชื่นชมนายสิบตำรวจทุกท่านเลยนะค่ะอุบัติเหตุ เยอะ ใช่ อา ใชทันท่วงทีค่ะ
ครับที่มาในครั้งนี้แล้วก็มาเจอกับคุณหมอคุณพยาบาลหน้าตาดีอย่างนี้
แหมเห็นแล้วเมื่อให้เลือดไปแล้วผมอยากก็จะให้ใจไปด้วย
คุณชนะอยากโดนวัดความดันเลยทันทีคุณชนะรู้สึกหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม
เออสูดดมฟึดฟัดฟึดฟัดด้วยยาดมนี่แหละฮะ
โอ้โห ไปสุราชไหมคะ?
อยากจะไปตอนนี้เลย ไปบริจาคเลือดเลยทีเดียวนะฮะ
ก็ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะที่ปฏิบัติงานอย่างแข็งขันในเรื่องของการรับบริจาคเลือด
ไม่ว่าจะเป็นสภากาชาติเองหรือว่าโรงพยาบาลต่าง
ผมว่าในทุกจังหวัดในทุกโรงพยาบาลในช่วงนี้เขาอาจจะจัดกิจกรรมแบบนี้
แล้วถ้าคุณผู้ชมได้เห็นแล้วก็มีสภาพร่างกายที่พร้อมอยู่แล้ว

จริงการให้เลือดเนี่ยเท่ากับให้ชีวิตเลยนะ
เราก็ต้องเตรียมความพร้อมร่างกายเราเอาไว้ด้วย
นอนพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบนะคะ
แล้วที่สำคัญจิตใจเราต้องพร้อมด้วย
บางคนเขาบอกว่าเป็นการแก้เคล็ดนะ
สำหรับคนที่แบบจะดวงไม่ค่อยดีหรืออะไรแบบนี้
ทำให้ตัวเองเนี่ยเลือดตกยางออกก่อน

ก็เลยไปบริจาคเลือดซะอะไรแบบนี้

ใช่คือชอบไปนั่งตากยุงตากยุงไปนั่งตามกลางค่ำกลางคืน

คุณชนะยุงยังต้องการเลือดคุณอยู่อีกเหรอคะ

ให้ยุงได้อิ่มท้องในเวลาไม่กี่วัน
หลังจากนั้นยุงก็จะตายไป

โดนกัดบ่อยเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกนะ
ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
อย่าไปอยู่ในที่ที่มันจะมีความเสี่ยงว่าจะยุงเยอะน้ำขังเหมือนคุณชนะ